แต่ว่าเรื่องที่ไม่แปลกแต่ระทึกชาวบ้านก็คือ
น้องโยโย ช้างป่าสุดเก๋าค่ะ โยโย่
ออกมาเดินกลางหมู่บ้านเดินชิว
ไม่ได้มาธรรมดามาทุกวัน ช่วงนี้มาทุกวัน เลยเฮ้ยเหรอโอ้โฮ

คุณผู้ชมดูนะนี่เป็นนาทีที่ชาวบ้านสันติศุกร์
อยู่ตำบลสำโรงใหม่อำเภอละหารทรายเขาช่วยกันส่ง

ไปเนี่ยโยโยเป็นช้างป่าค่ะช้างป่า
ที่มักจะลงมาจากเขาป่าดงใหญ่แล้วมันจะออกมาหากินผืดผลทาง

ถึงกลางหมู่บ้านของชาวบ้านแบบนี้ แถมยังมากันทุกวัน วันชาวบ้านบอกช่วงนี้โย มาทุกวัน
โยมาหาบ่อยมากมาทุกวันคือชาวบ้านเนี่ยเขาก็กลัวนะคะเพราะว่า
อกสั่นขวัญแขวนเหมือนกันถึงแม้ว่าที่ผ่านมาโยโยจะไม่ได้
คาดว่าที่ช้างป่าลงมากินพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน
บ่อยในช่วงนี้เนื่องจากว่าปัญหาภัยแรงค่ะ
ทำให้ช้างป่าลงมาเร็วกว่าทุกปี

ที่ผ่านมานะคะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลเป็นระยะเลย
แต่หลังจากนี้ถ้าหากช้างป่าตัวนี้
พาพวกเข้ามาประชิดหมู่บ้านล่ะ

ก็ยังไม่ทราบว่าจะมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงกันบ้าง
โดยเฉพาะปัญหาที่อาจจะเกิดอันตรายขึ้นกับชาวบ้านด้วย

ว่าให้ชาวบ้านก็ระมัดระวังตัวกันไว้ก่อนเท่านั้น
บอกแหละว่าชาวบ้านถ้าเกิดเจอช้างป่าที่เข้ามาในหมู่บ้านนะคะ
อย่าเข้าไปใกล้มันเพราะว่าช้างป่าเนี่ยมันหงุดหงิดง่ายมันดุร้าย
เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าคุ้นชินกับการเจอคนอยู่แล้ว
ยังโชคดีวันนี้โยโยอารมณ์ดี